เพราะว่าผู้สิทธิ์ข่าวของเราคุณภาพิมลคลังโรศักดานั้น

พี่เสก
สำหรับบรรยากาศที่กรมสอบสวนคดีพิเศษในเวลานี้นะคะคึกคักไปด้วยบรรดาสื่อมวลชนค่ะ
ที่มาปักหลักเพื่อรอฟังการแถลงข่าวเกี่ยวกับแนวทางการจับกลุ่มพระธรรมชโยนะคะ
โดยทางคณะพนักงานสอบสวนในวันนี้ก็มีการเชิญอดีตพระลูกวัดเข้ามาร่วมประชุมเพื่อวางแนวทางร่วมกันด้วยค่ะ
เพื่อประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินคดี
และแจ้งข้อกล่าวหากับพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
โดยนายแพทย์มโนกล่าวว่าแนวหนึ่งในแนวทางที่จะเสนอให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินการ
คือทำหนังสือด่วนถึงสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชให้เป็นผู้เข้ามาเจรจากับพระธรรมชโย
เพื่อให้เข้าพบกับพนักงานสอบสวน
เนื่องจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เป็นพระอุปชาของพระธรรมชโย
และเชื่อว่าจะรับฟังพระลิขิตของพระอุปชาไม่เช่นนั้นก็จะถือว่าอาบัติ
ขณะเดียวกันค่ะทางนายแพทย์มโนนั้นยังได้มีการแสดงความคิดเห็น
ว่าไม่เชื่อว่าพระธรรมชโยจะอาพาธจนไม่สามารถเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนได้
เราจะไปฟังเสียงเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ครั้งนี้กันค่ะ จิตใจโดยจิตใจแล้วธรรมชโยเองไม่พร้อม นะครับท่านเป็นศิลปิน แล้วถ้าใครอยู่ในวัดพระธรรมกายจะทราบว่าท่านเปลี่ยนใจได้วันละร้อยครั้งอะนะฮะเพราะงั้นเวลาเจอเห็นมีแพทย์มาปุ๊บก็เลยตกใจเลยเมื่อวานนี้ที่ที่หนีนี่
ไม่ใช่อะไรหรอกครับอาการเกิดขึ้นเพราะว่า มีรู้ว่ามีหมอมา ก็จะรู้ว่าตัวเองไม่ได้ป่วยจริง ก็จะโดนข้อหาลวงโลกอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยรีบเพ่นกลับเข้าไป เท่านั้นเอง
ส่วนตัวใจจริงๆแล้วเนี่ยท่านกลัวครับกลัวการ การสอบสวนเป็นที่สุดเพราะงั้นการที่จะมามอบตัวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
การจับกุมหรือเคลื่อนกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องหานะคะจำเป็นที่พนักงานสอบสวน ทุกฝ่ายต้องเห็นพ้องร่วมกันนะคะส่วนประเด็นที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้แนวทางในการจับกุมพระธรรมชโยมาดำเนินคดีนั้นทางคณะพนักงานทางคณะพนักงานสอบสวนเองก็จะนำเข้าที่ประชุม

ภายในวันนี้นะคะส่วนผลการแถลงข่าวความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะคะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นยังไม่มีการออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการค่ะและมีการคาดการณ์จากสื่อมวลชนนะคะว่าน่าจะมีการออกมาแถลงการก่อนก่อนเที่ยงวันนี้ค่ะแต่หากไม่มีการแถลงข่าวนะคะในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้ค่ะทางพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะเป็นผู้แถลงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ภาพิมลคัง
โรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ค่ะ